แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
เช้านี้เจอกับเชอรี่และใบตองพร้อมกับผมที่ปกปิดหน้าตามากเลยวันนี้
แต่ว่าเรื่องนี้เห็นทีจะไม่ต้องปกปิดอะไรอีกแล้ว

สำหรับเรื่องราวของนางร้ายป่อปลาที่บอกว่าคุณหนิงปณิตาแน่
มีข่าวว่ากันอย่างนั้นในโลกของโซเชียล
แต่เธอก็บอกไปแล้วชี้แจงไปแล้วว่าไม่ใช่เรื่องราวของเธอที่ว่ามีสามีซุกกิ๊กอย่างแน่นอน
เดี๋ยวดูกันแล้วกันว่าเธออยากจะตอบอะไรบ้าง
รือเปล่านะคะ แต่ก่อนหน้านี้เธอบอกไว้แล้วนะใครที่ไปเม้นไปอะไรที่มันไม่เป็นความจริงเนี่ย
รอเลยเดี๋ยวโดนจัดหนักแน่นะคะ
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าวานนี้ค่ะคุณหนิงเขาเดินทางไปร่วมโครงการ
ปลูกต้นกล้ายาตราพุทธภูมิที่วัดสะเกดนะคะ
แต่ว่าปฏิเสธที่จะชี้แจงถึงประเด็นนี้กับสื่อมวลชน
บอกอย่างนี้บอกว่างานแล้วก็สถานที่ที่มาวันนี้
มันไม่เหมาะสมที่จะพูดเรื่องส่วนตัวค่ะ
ส่วนข่าวลือที่สะพัดหนักเหลือเกินนะคะ
แท้จริงแล้วเหตุการณ์นี้ไม่ใช่คุณหนิง
แต่ว่าเกิดขึ้นกับครอบครัวของเพื่อนสาว
ร่วมกวนสุดเลิฟอย่างเป้ยปานวาดค่ะ
เรื่องนี้คุณหนิงเองก็จะว่ายังไงอะไปฟังคุณหนิงดีกว่าค่ะ จริงๆต้องบอกว่าส่วนตัวไม่มีอะไรนะคะแล้ววันนี้หนิงต้องขออนุญาตนิดนึงวันนี้เป็นงานส่วนหนึ่งของงานบุญแล้วก็งานของศาสนาก็ต้องต้องขอโทษจริงๆที่ที่ไม่สามารถที่จะตอบในเรื่องส่วนตัวได้มันมันคงจะไม่เหมาะเท่าไหร่เดี๋ยวยังไงเราเจอกันตามกองถ่ายหรืองานอีเวนต์ยังไงหนิงตอบพี่
พี่ทุกคนแน่นอนอันนี้คือหนิงเป็นคนชัดเจนอยู่แล้วถึงเวลาบอกตอบคือตอบแต่งานเนี่ยเราต้องให้เกียรติงานนิดนึงหนิงขอโทษด้วยจริงๆกราบขอโทษทุกคนนะคะ
พอไม่ใช่หนิงชาวเน็ตก็เบนเข็มไปที่เพื่อนแล้วกัน
มีอีกหนึ่งปอปอเป้ยปานวาดนะคะ

คุณป๊อปนิธิสามีสุดหล่อของคุณเป้ยนะคะ

ภรรยาได้รางวัลคุณแม่ดีเด่น

บอกว่าเออนอกจากจะเป็นแม่ดีเด่นแล้ว
ก็ยังเป็นภรรยาที่ดีด้วยนะคะ
มาตอบว่าใช่น่ารัก

ดิฉันว่าไม่น่าจะใช่แหละ

ตกลงเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นแค่ข่าวลือหรือเปล่า